ข่าวนี้ชวนกันมาติดตามแบบมากเลยนะคะพาไปดูแบบว่าของแบบว่าที่มันดูแล้วสบายใจกันบ้างดีกว่า
พาไปดูต้นไม้กับอาร์ตพระสุทธิ์นะคะล่าสุดนี่เดบิวต์วงการเข้าต้นไม้แล้วนะ
เป็นคนรักต้นไม้เออนะคะเอามาดูกันหน่อยนะคะไม่ธรรมดาจริง
ล่าสุดค่ะอาร์ตนะคะมาช่วยให้ความชุ่มฉ่ำเพิ่มอาหารตาและอาหารใจค่ะ
ให้กับแฟนโดยเฉพาะสาวนะคะเห็นแล้วโอ้โห อ้าปากค้างเลยจ้า
คืองี้อาร์ตเนี่ยเขาได้หันหน้าเข้าสู่วงการรักต้นไม้ไม่ใช่หันหน้าเข้าทางธรรมนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ คนรักต้นไม้นี่แหละ ตอนนี้กำลังฮิตอยู่นะ
และดูท่าทางจะจริงจังด้วยนะคะก่อนหน้านั้นนะคะเจ้าตัวโพสต์เล่าว่า
มาถึงจุดที่ปลูกต้นไม้อยู่บ้านแล้วจ้าแก่แล้วเหรอเนี่ยอะ
และมุมต้นไม้เนี่ยเขายังเป็นแบบที่เห็นนะราวหนึ่งสัปดาห์ต่อจากนั้นค่ะ
บอกเลยว่าจัดเต็มมากทุกขั้นตอนก็ว่าได้นะคะแต่แต่แต่
ที่เป็นจุดโฟกัสค่ะนอกจากการทำโรงเรือนเขาเนี่ยนะ
ก็เห็นจะเป็นนี่หุ่นของเขาเลยพ่อคุณเอ้ยถอดเสื้อโชว์กล้ามท้อง
กล้ามใจแบบนี้ไม่รู้จะมองต้นไม้หรือว่ามองคนดีนะคะเนี่ยเออ
พี่อาร์ตขาเขาก็ภูมิใจในผลงานของเขาเนาะก็ลงรูปในคลิปนะคะ
แล้วก็ลงรูปเป็นในอินสตาแกรมแล้วเขียนแคปชั่นว่า
ผลงานการทำแลนเองโรงเรือนต้นไม้แบบนี้
แบบเพาะของศึกษาด้วยตัวเองโอ้โหนะคะ
ก่อนว่าชอบจริงหรือเปล่าขอศึกษาตัวเองก่อนว่าชอบจริงหรือเปล่า
ถ้าชอบนะต่อไปคงเป็นโครงเหล็กจริง
ที่ได้นอกจากจะลดแสงแดดให้ต้นไม้คือบ้านเย็นขึ้น
แม้ช่างเป็นอะไรที่ชื่นใจจริงๆนะเออ ค่ะ
เรียกว่าสุดยอดจริงจริงนะคะระหว่างนั้นดิฉันก็ดู
ซิกแพคเขาเพลินไปเลยนะคะ โอ้คุณก็นี่แหละ
อยู่บ้านจะให้ทำอะไรก็ต้องถอดเสื้อกันไปนู่นนี่นั่น
เรือนขวัญต่อเนื่องกันเลยดีกว่าค่ะ